ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรื่องของโควิด สิบเก้า
มีหลายท่านแน่นอนว่าที่เราทราบข่าวนะฮะ
ติดโควิดสิบเก้า รอเตียงรอโรงพยาบาลรอรถมารับ
โอ้โหเราเล่าข่าวปัญหานี้ทุกวันนะคะ ครับ
คือหลากหลายช่องทางที่ท่านก็พยายามขอความช่วยเหลือกัน
ไทยรัฐนิวโชว์ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสู้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับ
ท่านผู้ชมเห็นด้านข้างตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ท่าน หรือว่ามีญาติของท่านมีเพื่อนของท่านมีคนที่ท่านรู้จักนะครับ
หรือว่าคนที่อยู่ในชุมชนของท่านติดโควิดสิบเก้ายังอยู่ที่บ้านรอการช่วยเหลือ
เดี๋ยวจะมีช่องทางต่างนะครับให้กรอกรายละเอียดก็ได้
เราจะได้ช่วยเหลือเป็นสื่อกลางให้ในการประสานให้นะฮะ
จะมีรายละเอียดช่องทางในการช่วยเหลือนะคะ นี่ค่ะรายละเอียดตามหน้าจอแบบนี้นะคะครับ
ก็ ค่ะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงเวลานี้จริงๆค่ะ นี่ฮะ
ต้องช่วยเหลือกันจริงนะครับแล้วเรามีทีมงานของเรากองบรรณาธิการข่าวของเราเนี่ย
พร้อมจะรับข้อมูลจากท่านประสานต่อให้จริงนะครับท่านผู้ชมครับ
จะประสานต่อให้จริงทั้งกรุงเทพมหานครหรือว่ากระทรวงสาธารณสุขหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ท่านแจ้งเข้ามาเรารู้ว่าคนที่ติดโควิดสิบเก้าแล้วเขารอความช่วยเหลืออยู่ที่บ้านเนี่ย
โอ้โหเขาทุกข์จริง เขาทุกข์จริง นะคะ ไม่น้อยเลย
ไม่ใช่แค่ตัวเขาที่ทุกข์นะฮะพ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนฝูง
หรือแม้แต่เราเนี่ยไม่ได้รู้จักกับเขาเรารู้ข่าวเขาเรายังเรายังเป็นทุกข์แทนเขาอะ นะคะ
นี่คือความเป็นห่วงนะคะจากใจของทีมข่าวนะคะ ครับ
ช่วยกันครับ เราจะสู้ไปด้วยกัน ใช่ค่ะ